ดิฉันก็อยากจะนำเสนอมากเลยเกี่ยวกับดักแด้
เพราะที่ที่ฉันไปบุรีรำมา
เขามีเมนูหนึ่งที่มีดักแด้เป็นส่วนประกอบหลักเลยคุณผู้ชม
ชื่อว่าอะไรไม่บอก
ไปดูแล้วก็ไปชิมพร้อมกันเลยนะคะ
นิวไหมนี่ไงมาตามเสียงเจอจนได้
ปาปายาปอกปอกส้มตำนั่นเอง

อยากกินแล้วทานได้เลยหรือยังคะ
ยังค่ะ ยังมีของเด็ดอยู่ค่ะ

สุดยอด สุดยอด

ดักแด้ตัวอวบเหล่านี้ก็มาจากน้อนไหมที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงกันนั่นเองค่ะ
หมู่บ้านสนวนนอกจังหวัดบุรีรำแทบทุกหลังคาเรือน
จะมีฟาร์มส่วนตัวเป็นกระด้งวางไว้ตามใต้ถุนบ้านแบบนี้ล่ะค่ะ
ในกระด้งเหล่านี้ก็คือที่เลี้ยงหนอนไหม
เลี้ยงหนอนไหมก็ง่ายมากเพียงแค่ปลูกต้นหม่อน
แล้วเก็บใบมาเลี้ยงหนอนไหมให้โต
พอหนอนไหมโตเต็มที่ก็จะทำรังหุ้มตัวเองแบบนี้
เพื่อฟักตัวเป็นดักแด้แล้วกลายเป็นผีเสื้อเจาะรังไหมออกมา
เพราะฉะนั้นก่อนที่รังไหมจะถูกเจาะก็เป็นเวลาที่ชาวบ้าน
จะเก็บรังไหมไปต้มและสาวไหมกันค่ะ
เมื่อสาวไหมจนหมดรังสิ่งที่เหลืออยู่ในรังไหมก็คือ
ดักแด้ตัวอวบนั่นเองค่ะ
วัตถุดิบสำคัญของเมนูนี้ก็คือดักแด้ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้ทานทั้งรังไหมแบบนี้หรอกนะคะ
เราต้องเอาออกมาจากรังไหมซะก่อนค่ะ
มันจะมีวิธียังไงเอาออกง่ายอะคะ
ชาวบ้านจะมีเทคนิคคือเอาไปต้มกับเปลือกมะละกอนะคะ
ก็มันจะหลุดออกหมดเลยค่ะ

เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ว่าเอายางมะละกอค่ะ
ไปช่วยในการให้มันหลุดออกมาจากรังใหม่ได้ง่าย
ที่นี่เนี่ยไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเลย
เขาเลี้ยงกันเองค่ะแล้วก็ไว้ใจได้
สะอาดปลอดภัยมีคุณค่าทางโภชนาการ

ตำกระเทียมกับพริกก่อนนะคะ ใช่ค่ะ
ปลาร้าค่ะเป็นปลาร้าที่ว่าหมักเองเลยค่ะ
ตามมาด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลค่ะ

ว้าว จะได้ทานส้มตำดักแด้

นี่อู้
โอ้โหนอกจากส้มตำดักแด้แล้วค่ะคุณผู้ชม
ยังมีเมนูอื่นที่เกี่ยวกับดักแด้น่าทานมากเลย

อันนี้เป็นผัดกะเพราค่ะ

คุณผู้ชมหลายคนคงอยากจะมากินเมนูเกี่ยวกับดักแด้แล้ว
ถ้าอยากมาแบบนี้ต้องทำยังไงล่ะคะ
โอ้โหได้รับการต้อนรับแบบอบอุ่นแบบนี้
มากันได้ที่บ้านสนวนนอกจังหวัดบุรีรำค่ะ

ทานก่อนเลยทานกันค่ะทานกันค่ะ อร่อยมากเลยผัดกะเพรา ใช่ เดี๋ยวข้าวร้อนๆนี่รสเลย